ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมเหตุโจ๊กกลางหมี่เกี้ยว

ออกจากร้านไปกลับมาอีกรอบนึงมีปืนมาด้วย

ค่ะล่าสุดเนี่ยผู้ชายคนในคลิปเสื้อลายสก๊อตเนี่ยมอบตัวแล้วนะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากนี้จะไปเลิกเล่าแล้ว
โดยชายวัยรุ่นคนนี้ค่ะเขาเข้ามา
แล้วก็มีอาการกลางที่แรกเข้ามากับเพื่อนสี่คน

แต่พอพนักงานมาเสิร์ฟสองชามแรกก็เครื่องทิ้ง
เสิร์ฟอีกสองชามหลังก็เครื่องทิ้งอีก

หลังจากนั้นเนี่ยอีกประมาณสักสิบกว่านาทีเขากลับมาใหม่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ตกใจจนพนักงานในร้านวิ่งหนี
คุณผู้ชมผู้ชายสองคนอยู่ทางฝั่งซ้าย
คือเขาวิ่งหนีไปเลยแล้วก็เหลือแต่ผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงเนี่ยค่ะ
เป็นพนักงานของที่ร้านแล้วก็มาลวกก๋วยเตี๋ยวให้

แล้วก็ลูกค้าคนอื่นก็ยังต้องนั่งกินอยู่
ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านไม่กล้าขยับตัว
เอาไงดีเอาไงดีจะเลิกกินหรือจะวิ่งหนี

บอกว่าเดี๋ยวยิงเลยอันนี้เขาขู่ลูกค้า
ส่วนคนที่ลวกก๋วยเตี๋ยวบอกว่าที่เห็นยืนนิ่ง
แต่ใจก็แทบวิ่งนะจ๊ะคือกลัวมากเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปร้านที่เกิดเหตุเลยค่ะ
อยู่ริมถนนสายวัดศรีวารีน้อยอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ
ร้านเนี่ยชื่อว่าร้านเหลิมข้าวมันไก่
ขายทั้งข้าวมันไก่ขายทั้งบะหมี่เกี้ยว
แล้วก็ไปเจอกับคนงานในร้าน
สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนั่นแหละก็คือนางนวลชาตินวล
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เคยเจอลูกค้าที่มีอาการเมาไม้แล้วก็มาซื้อบะหมี่เนี่ย
อย่างมากสุดก็แค่มาต่อว่าว่าเอ๊ะทำไมไม่อร่อย
หรืออาจจะมาบอกว่าลืมกระเป๋าไม่ยอมจ่ายตังค์

แต่กรณีที่มีการเอาปืนมาขู่นี่เพิ่งเจอรอบแรกค่ะ
แล้วก็ถามว่าทำไมใจกล้า

เขาบอกว่าที่เธอไม่หนีเนี่ย

ทีแรกจะวิ่งหนีก็จริงแต่ใจเป็นห่วงร้าน

ก็เลยมาลวกก๋วยเตี๋ยวให้แล้วก็ตอนทำบะหมี่ไปก็กลัวไป
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นคนที่ถือปืนมาขู่

หลังจากนั้นพอจ่ายตังค์แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ทีนี้ค่ะเมื่อวานคุณผู้ชมช่วงบ่าย
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุชักปืนขู่ร้านเนี่ย
เขารู้ชื่อแล้วนะชื่อนายสุภรุษสายโนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็เดินทางไปมอบตัวที่โรงพักบางพลี

บอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเมาไม่ได้สติ
คือก่อนหน้าจะมาก่อเหตุดื่มเหล้าไปสองกลม

แล้วทีนี้ก็ทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่ม

คืออีกสามคนอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวจะกินบะหมี่
แต่เขาบอกว่าไม่กินแล้วแต่เพื่อนยังกินอยู่ก็เลยอารมณ์เสียอารวาสอย่างที่เห็น
แล้วก็ถามถึงเรื่องปืนด้วยบอกว่าปืนเนี่ยยังไงกันแน่
เขาบอกว่าปืนนั้นเป็นปืนไฟแชคซื้อมาจากตลาดนัด

หรือคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน

หลังจากนี้แม่ก็จะพาไปเลิกเล่าครับ

ไม่รู้แม่เขาจะพาไปถ้ำกระบอก

เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านไปนอนตามปกติ
รู้อีกทีวันรุ่งขึ้นว่าเฮ้ยทำไมมีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียลแบบนี้
แล้วก็เขาก็ฝากขอโทษไปถึงเจ้าของร้านค่ะรวมถึงคนในร้านด้วย
ที่ทำให้วุ่นวายทำให้ตกใจกลัว
ส่วนตำรวจโรงพักบางพลีก็ไปตรวจสอบประวัติ
พบว่าไม่เคยกระทำผิดนะคะก็ตั้งสองข้อหาค่ะ
ก็คือข่มขืนใจผู้อื่นให้เกิดความกลัวและเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
นัดส่งฟ้องศาลในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะทำเรื่องต่อไป
ทีนี้เจ้าของร้านเจ้าของร้านเหลิมข้าวมันไก่ที่ขายทั้งข้าวมันไก่แล้วก็บะหมี่เกี้ยวเนี่ย
เมื่อวานคุณติเขาก็ไปเจอด้วยนะไปพูดคุยสอบถาม
เขาก็เล่าให้ฟังเจ้าของร้านเนี่ยชื่อเขาก็คือ หนึ่งในปัตตภีพรมงาม ครับ
เขาก็บอกให้ฟังนะเมื่อวานนี้เนี่ยเขาได้เดินทางไปไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ตอนที่ไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับ
ก็เจอผู้ที่ก่อเหตุเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
คือเจอหน้ากันแป๊บเดียวนี่แหละไม่ได้พูดคุยอะไรกัน
ทีนี้เราก็เล่าข้อมูลให้ฟังว่า
คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าปืนนั้นเป็นปืนไฟแชค
เจ้าของร้านเขาว่าไงรู้ไหมไม่ค่อยอยากเชื่อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูคลิปดีนะคุณผู้ชม
มันมีช่วงที่เหมือนกับผู้ชายคนนี้
เขายกปืนขึ้นมาแล้วเหมือนจะตรวจสอบกระสุนในอาวุธปืน
เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยเหรอปืนไฟแชคไม่น่าจะใช่นะ

แต่อย่างไรก็ตามก็ยอมรับผลการสอบสวนของตำรวจนะคะ

ผู้ชายคนที่ก่อเหตุจะมาขอโทษ
หรือว่าไม่มาขอโทษที่ร้านนั้น
คุณพี่หนึ่งในปัตตะพีบอกว่าแล้วแต่เขาเลย

แล้วที่เขาบอกว่าอยากที่จะไปเลิกเล่า
อันนี้ก็ขอให้เลิกเล่าได้สำเร็จแบบที่ตั้งใจนะคะ